ต้อนรับเข้าสู่ช่วงตลอดตลาดวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
อัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดของเรากันเลย
เริ่มกันที่ราคาของเนื้อสัตว์วันนี้นะคะ
หมูเนื้อแดงค่ะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทต่อฟองนะคะ
ราคาของเนื้อสัตว์ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะคุณผู้ชม
ไปดูกันที่ราคาของผลไม้กันหน่อยค่ะ
แตงโมจินตราค่ะกิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทนะคะ
มะม่วงน้ำดอกไม้สุกกิโลกรัมละแปดสิบบาท
ส้มโชกุลกิโลกรัมละห้าสิบห้าบาท
และเงาะโรงเรียนกิโลกรัมละสี่สิบบาทนะคะ
ราคาของผลไม้ก็มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะคุณผู้ชม
ส่วนวันพรุ่งนี้ราคาสินค้าในตลาดของเราจะปรับเปลี่ยนไหม
เดี๋ยวค่อยกลับมาอัปเดตกันต่อนะคะ